ที่เราได้ห้า สิบเอ็ด ใช่ไหม ห้าสิบเอ็ด อาจารย์ว่าไง ไม่ ความจริงต้องจะว่ามาแรงก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเขาเขาที่แล้วเขาได้ห้าสิบเอ็ด ห้า สิบสองถูกไหมฮะ ครับ คราว
คราวนี้ก็ไม่รู้ยังไงแต่ตามโพลเนี่ย
เจอชูวิทย์หรือเปล่าอาจารย์ ผมว่า
ผมว่าภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคที่มีกระแส ภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ดูเขต แล้วก็เอาตัวแข็งที่สุดของตัวเองลง อืม
แล้วก็จัดการทรัพยากรเพื่อให้คนคนนั้นเข้าเป้า เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ต้องยอมรับว่า
เพราะฉะนั้นพี่เนวินผมเขาเขาค่อนข้างแม่นแล้วผมคิดว่าระบบของภูมิใจไทยก็เป็นเช่นนั้น
ก็คือการแบ่งพื้นที่ การมีคนดูแลพื้นที่ภาคใต้ การมีคนดูแลอันดามัน แล้วก็อีสานใต้ ครับ
ที่เป็นเป้าหมายของเขา ผมว่าเขาเข้าเป้ามากกว่านะอาจารย์นะ
แต่ไม่ใช่ว่ากระแสแรง อื
ความจริงได้หกสิบนี่ก็ถือว่าดีกว่าเขาที่แล้วแล้วนะ
ว่าจริงๆตามเป้าเขาเนี่ยได้เจ็ดสิบ ถ้าได้ตัวเลขตามโพลหกเจ็ดสิบถือว่าเขาเข้าเป้านะ ครับ
ความจริงที่ถ้าจะพักพักซึ่งเป็นรัฐบาลด้วยกันเนี่ยนะครับ

แต่ว่าตัวเลขค่อนข้างจะต่ำกว่าเขาที่แล้วมาก

คุณเคี่ยววิมลวันผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่พักภูมิใจไทยนะคะ

ความเคลื่อนไหวจากพรรคภูมิใจไทย
จากที่เห็นอยู่เบื้องหลังของดิฉันในขณะนี้
ยังไม่มีแก่นำคนสำคัญเข้ามาให้ข้อมูลใด
ว่าจะมีการแถลงหรือไม่นะคะ
ทั้งที่พรรคภูมิใจไทยนั้นก็เป็นพรรคการเมืองหนึ่ง
ที่เป็นตัวตัวแปรสำคัญในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
แต่เนื่องจากว่าทางด้านของหัวหน้าพักเองก็ตาม
แล้วก็แกนนำบางส่วนไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ก็เลยทำให้บรรยากาศนั้นค่อนข้างที่จะเงียบเหงา
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดจากที่ทำการของพรรคภูมิใจไทยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณชั้นสี่ของอาคารของพรรคภูมิใจไทยนะคะ

ในเรื่องของการนับผลคะแนนเลือกตั้งทั่วไป
ปีนี้เปลี่ยนประเทศทุกคนมารอกันอยู่ตรงนี้นะคะ

ซึ่งพักการเมืองสูงใหญ่เกือบทุกพักเลย
จะแจ้งกำหนดการเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมของแกนนำพรรค

เริ่มตั้งแต่การเดินทางไปลงคะแนนเลือกตั้งในจุดใด
หรือว่าหลังปิดหีบ สิบเจ็ดนาฬิกา

เพื่อที่จะลุ้นผลของการเลือกตั้ง
ยกเว้นพรรคนี้ค่ะ พรรคภูมิใจไทย
เพราะว่าตั้งแต่มีการก่อนการเลือกตั้ง
ประมาณสัก สามสี่ วันนะคะคุณผู้ชม
มีการบอกในส่วนของข้อความ
บอกว่าแจ้งให้ทราบเลยว่าอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม
ทางพรรคภูมิใจไทยไม่มีการจัดกิจกรรมใดๆ
รวมไปถึงเรื่องของการแถลงข่าวด้วยนะคะ

คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
แล้วก็รวมไปถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย
และแกนนำบางส่วนก็ไปรวมตัว
ลุ้นผลการเลือกตั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วย
ร่วมกับครอบครัวของทางด้านนายเนวิน
รวมไปถึงนายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะ
อดคล้องกับก่อนหน้านี้ในช่วงของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งค่ะ

ผลการเลือกตั้งไว้นะคะว่า
พรรคภูมิใจไทยเนี่ย น่าจะได้สสตัวเลขเนี่ย
ตัวหรือประมาณ หนึ่งร้อย คนเป็นต้นไป

หรือว่ามีเรื่องของความเคลื่อนไหวใดหรือไม่
เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคการเมืองหนึ่ง
ที่เป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ

จะเห็นได้ว่าทางด้านของคุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ย
ก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรำ
แล้วก็มีการใช้สิทธิ์นะคะในการเลือกตั้งอยู่ที่นั่นนะคะ
อย่างไรก็ตามในส่วนของที่พรรคภูมิใจไทยในขณะนี้นะคะ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่า
คุณอนุทินรวมไปถึงแก่นำของพรรคเนี่ย
จะมีการเดินทางมาที่พรรคภูมิใจไทย
เพื่อที่จะแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของผลการเลือกตั้งหรือไม่ค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่มีการติดจอรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ขณะเดียวกันสื่อมวลชนเองก็รออย่างใจจดใจจ่อว่า
และถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบทันทีค่ะ

ขอบคุณคุณเคี่ยวด้วยภูมิใจไทยดูเงียบเหงาเลย

คุณวิมลวันบอกแกนนำไปบุรีรำหมด

เขามีความเป็นพรรคเฉพาะถิ่นอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่ในส่วนกลางอะไรมากนักนะฮะ
ผมดูการรายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการในเว็บไซต์ของกรกตนะฮะ
ถ้าโดยรวมทั้งประเทศเนี่ยนับเสร็จแล้ว
ถ้าบุรีรำเนี่ยนับเสร็จแล้วประมาณ๓๒
บุรีรำมีสอสอได้สิบเขต

แล้วก็เพื่อไทยเนี่ยได้ไปสองเขตที่เหลือเดี๋ยว ต้องคะแนนคงกำลังรอเข้ามา อา